ยังอยู่กับการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่

ส่งตรงไปถึงสตูดิโอกับเราสองคน ผม

อยากจะต้อนรับคุณผู้ชมกันด้วยจุดแห่งความสวยงามเป็นจุด

จุดนี้คือจุดต้นกำเนิดของแม่น้ำเจ้าพระยาที่คุณเห็นไปเมื่อสักครู่นี้เอง
เป็นการบรรจบกันของแม่น้ำทั้งสี่สายนะ ใช่ค่ะ
ครู่นี้นะคะ ใครที่มีโอกาสได้เดินทางมาร่วมชมที่จุดท่องเที่ยวแห่งนี้
สังเกตง่ายแม่น้ำน่านสีแดงนะคะส่วนแม่น้ำปิงสีเขียวค่ะ
และนอกจากแหลมยมแห่งนี้แล้วนะคะ
จุดที่เรายืนอยู่ใกล้กันเป็นอีกหนึ่งสถานที่สำคัญของชาวจังหวัดนครสวรรค์
ก็คือสารเจ้าพ่อเทพารักษ์และสารเจ้าแม่ทัพทิม
จุดนี้ค่ะชาวนครสวรรค์นะคะเดินทางมากราบไหว้ขอพร
ถูกต้องครับ แล้วก็บนบานสารกล่าวต่างๆ
และก็เชื่อว่าก่อนหน้านี้นักกีฬาจำนวนมากนะคะ
จะเดินทางมาร่วมขอพรที่ศาลเจ้าแห่งนี้ด้วย
คุณผู้ชมที่สนใจนะครับแล้วก็อยู่ในจังหวัดนครสวรรค
หรือว่าเดินทางมาเที่ยวที่จังหวัดนครสวรรค์แล้วจะมาดูกีฬาก็มาแวะในจุดนี้ก่อนก็ได้
ก่อนที่จะเดินทางไปชมการแข่งขันที่บริเวณบึงบรเพชรอยู่ใกล้กันนี่เอง
ใช่ค่ะเป็นทางผ่านนะคะสำหรับศาลเจ้าพ่อเทพารักษ์และศาลเจ้าแม่ทับทิม
ผ่านไปก่อนที่จะไปถึงบึงบรเพชรก็แวะกราบไหว้กันก่อนได้นะคะ
ส่วนช่วงนี้เดี๋ยวไปเติมความคึกคักกันหน่อย
วันนี้เรามีโชว์มาฝาก กับการเชิดสิงโตซึ่งเป็นคณะขึ้นชื่อของที่จังหวัดนครสวรรค์กวางสิวนั่นเองครับ ค่ะ
ค่ะ ชมเสร็จแล้วแล้วค่อยกลับมาดูไฮไลท์ของเมื่อวานกันนะคะ

ส่วนช่วงนี้เรามีโชว์มาฝากกับการเชิดสิวนั่นเองครับ
ส่วนช่วงนี้เรามีโชว์มาฝากกับการเชิดสิวนั่นเองครับ
ส่วนช่วงนี้เรามีโชว์มาฝากกับการเชิดสิวนั่นเองครับ